ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเลย
มีคลิประทึกคุณผู้ชมฮะ
รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาขี่สวนทาง
แต่ว่าเป็นการสวนทางแบบริมทางเท้า
แต่รถเก่งอีกคันเสียหลักในจังหวะเดียวกัน
พอดีให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันหน่อยนะครับ

ชนจนคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคุณผู้ชมฮะถ้าดูคลิปยาวเต็ม
เหตุการณ์นี้มีคนที่รอดชีวิตอย่างปฏิหารด้วย
เห็นไหมฮะมอเตอร์ไซคันที่ซ้อนกัน

อันนี้ก็รอดแบบบุดหวิดเส้นยาแดงผ่าแปดจังหวะนี้
โอ้โหแล้วเหมือนเฉียวตัวเขาไปอีกนิดเดียวนะฮะ
แต่คนที่รับเคราะห์ก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมาคนเดียว

คนขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางที่ซ้อนกันมา
แล้วบนรถไม่แน่ใจว่ามีเด็กด้วยหรือเปล่า

หลังจากนั้นคนเดินริมทางเท้ารอดอีกคนหนึ่ง
แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่สวนทางมาและขี่มาคนเดียวไม่รอดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับ
ริมถนนเทพกษัตรีอำเภอทะหลางฮะ
คลิปวงจรปิดก็เห็นภาพชัดเจนเลยล่ะครับ

พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพของอบตเทพกษัตรี

บริเวณหน้าร้านจำหน่ายสินค้า ยี่สิบ บาท

สภาพรถมอเตอร์ไซค์พังเสียหายทั้งคันแล้วฮะ

ก็คือนายบุญยฤทธิ์อมรกุลอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ร่างเข้าไปติดอยู่ใต้กันชนด้านหน้าของรถ
มีพลเมืองดีกว่าสิบคนพยายามช่วยกันยกรถ
เพื่อจะนำร่างคนเจ็บออกมาจากใต้รถ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอาการผู้บาดเจ็บนะครับ

ประสานทีมกู้ชีพโรงพยาบาลทะลาง

ชายเคราะห์ร้ายรายนี้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถยนต์คันสีขาวคันเกิดเหตุ
ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ก็คือนายมุสาเซ็งอายุสามสิบสามปี

โดยจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมา
ขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ต
ตอนจังหวะเดียวกันนั่นแหละครับ เสียหลักคุณ ค่ะ
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์นะฮะ
ตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมด
นี้เป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะครับ
แล้วก็นำตัวของคนขับรถเก๋งสีขาว

ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดมุมอื่นด้วย

นะฮะเบรกแตกหรือล้อหลุดหรือว่าไปอะไรนะ
พยายามหักหลบคันไหนคันอื่นหรือเปล่านะฮะ
ก็ต้องไปตรวจสอบเหตุก่อนหน้าด้วยนะคะ ใช่ครับ